คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐพามาดูชีวิตของนักร้องลูกทุ่งท่านหนึ่งนะคะ คุณไอดินอภินันท์โอ้โหคนนี้ดังมาก ค่ะ
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะเป็นเจ้าของเพลงฮิตชื่ออินแหงเพลงนี้จะเป็นยังไงลองไปฟังดูค่ะ
จะได้จำหน้าจำตาคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างค่ะ
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าคุณไอดินเนี่ยเป็นหลานของพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะ คือมีชื่อเสียงโด่งดังมากคุณผู้ชมนะคะคือล่าสุดค่ะคุณไอดินเนี่ยโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวคุณผู้ชมฟังข้อความแล้วค่อนข้างจะตกใจนะเขาบอกว่าผมจะพาครอบครัวผ่านจุดนี้ไปให้ได้แม้ว่าที่ผ่านมาอ๋อค่ะ
ไม่เหลืออะไรเลยค่ะคร่าวเลยคือตอนนี้บ้านโดนยึดอยู่เรือนขวัญนะคะแล้วก็มีของเอาไปอยู่โรงรับจำนำเยอะมากจริงค่ะ

จริงนะคะก็คือเขาก็เลยโพสต์นะคะขอความช่วยเหลือมาตรงนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าขอบพระคุณและขอโทษที่ใช้พื้นที่ตรงนี้ระบาย

บันเทิงไทยรัฐนะคะก็ได้วีดีโอคอลสอบถามนะคะนักร้องหนุ่มคนนี้คุณผู้ชม
เขาอยู่ขอนแก่นเนี่ยภาพที่เห็นอยู่นี่คือไปรับจ้างตัดผมอยู่นะเรือ
เป็นนักร้องดังเนี่ยตอนนี้มาเป็นช่างตัดผมแล้ว
คือหมดเลยเจอโควิดไปสามรอบคุณผู้ชม
คืออ่วมอ่วมอรไทยใช้คำนี้เลยนะคะ
แล้วก็บ้านเนี่ยไม่ได้ผ่อนมาเจ็ดเดือนกำลังจะถูกยึดแล้วค่ะ

ของสะสมสุดที่รักกีต้าทั้งมีทั้งหมดเจ็ดตัวขายจำนำหมดค่ะ

ต้องนะคะแต่คุณไอดินบอกกับเราเลยนะคะว่า

สงสารครอบครัวค่ะภรรยาแล้วก็ลูกอีกสามคน
คือลูกคนหนึ่งอยู่เจ็ดเดือนอยู่ในท้องอยู่เลย

ค่ะส่งมาตั้งแต่โควิดระลอกสองระลอกสามแล้วค่ะ
ที่มาเนี่ยฮะคือเจ็ด หกเจ็ดเดือนย่างเข้าเจ็ดเดือนแล้ว
นะครับค่าผ่อนบ้านก็เดือนละสาม สามหมื่นแปดนะครับ
ซึ่งเรา รวมๆคือถ้าถ้า ติดเขาอยู่ก็คือประมาณ สามแสนถึงห้าแสนบาทประมาณนี้รวมดอกด้วยครับ
เขาก็เลยทำเอกสารเพื่อที่จะขับไล่เราออกจากจากบ้านที่เราอยู่
เราต้องทำอะไรสักอย่างอย่างน้อยเราต้องมีเงินเข้าบ้าน
เราพอตัดผมได้นี่นะลองประกาศดูเลย
หัวละร้อยห้าสิบบาทตัดแบบนอกสถานที่

ครับ พอพอได้เงินเข้าบ้านหน่อยอย่างเงี้ยฮะ
พอได้ซื้อกับข้าวกับปลาให้ลูกเราก็ต้องต้องไปให้ได้ต้องผ่านมันไปให้ได้
สุดยอดไปเลยนะพี่ไอดินนะคนสู้ชีวิตจริงค่ะ
ที่เราเอามาให้ดูเนี่ยเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจ
หากใครมีปัญหาอยู่ในช่วงโควิดแบบนี้
คุณผู้ชมคะเราต้องสู้เท่านั้นนะคะ
เพราะว่าเรายังมีครอบครัวที่รักเราอยู่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ